คุณผู้ชมครับไปดูหนึ่งเหตุการณ์ค่ะที่ปัตตานีนะคะลูกชายคลุ้มคลั่งค่ะ
ใช้ปืนตีแม่ทุบแม่ทำร้ายแม่แท้จนสลบคาบ้านเลยนะคะ
ตำรวจต้องเข้าชาร์จตัวเกลี้ยกล่อมอยู่กว่าห้าชั่วโมง
สุดท้ายต้องบุกไปชาร์จตัวเพื่อระงับสติอารมณ์ค่ะ
นี่ค่ะเป็นจังหวะที่ตำรวจเข้าจับตัวนายอัครเดช
วัยสี่สิบปีนะคะในบ้านหลังหนึ่งในซอยนาเกลือยี่สิบสามที่ปัตตานี
คือนายอัครเดชเนี่ยอยู่ก็คลุ้มคลั่งแล้วก็ทำร้ายร่างกายนางมธุรดา

ได้รับบาดเจ็บสลบคาบ้านนะคะ
เจ้าหน้าที่พยายามเกลี้ยกล่อมแล้วนะคะ

สุดท้ายก็ต้องช้าตัวบุกเข้าจับแบบนี้
แล้วก็นำตัวขึ้นรถไปสงบสติอารมณ์ที่สพเมืองปัตตานีค่ะ
นายอัครเดชพูดไม่รู้เรื่องเลยนะคะ
พูดวนไปก็วนมาหน้าตาก็เหม่อลอย
พูดเพียงแค่ว่าแม่ไม่เข้าใจเขา
ที่ผ่านมาเขารู้เรื่องทุกอย่างที่แม่ทำกับเขา
แม่เจ็บแต่เขาเจ็บยิ่งกว่า
คือเหตุการณ์นี้มันสืบเนื่องมาตั้งแต่ตีหนึ่งครึ่งนะคะ
เพราะว่าตำรวจได้รับแจ้งตั้งแต่ช่วงกลางดึกนั่นแหละ
ว่ามีผู้ชายคุ้มคลั่งเผาบ้าน
แล้วก็ทำร้ายร่างกายแม่ตัวเองค่ะ
ก็รีบลงพื้นที่ไปตรวจสอบพร้อมกับกู้ภัย
แล้วก็รถดับเพลิงนี่คุณผู้ชมเห็นไหม
แม่คือกองอยู่กับพื้นค่ะแล้วในมือเขาคือถือปืนอะ
บ้านที่เผาไม่ใช่บ้านตัวเองนะไปเผาบ้านคนอื่นที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
โอ้โหดูสิ เนี่ยเผาแบบนี้เลยเขาเดือดร้อนเลยนะคะ

มีไฟลุกไหม้หลังคาผ้ายางแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ที่จอดไว้หน้าบ้านหลังหนึ่ง
ลักษณะเป็นอาคารพาณิชย์สองชั้นติดกันประมาณสิบห้อง
ตำรวจเข้าไปไม่ได้เพราะว่านายอัครเดชเนี่ยยังคงคลุ้มคลั่ง

ก็พยายามตะโกนเจรจาบอกให้มอบตัวเถอะ
แต่นายอัครเดชยิงปืนสวนออกมาหลายนัดเลยค่ะ
จังหวะนั้นเนี่ยนางมธุรดาผู้เป็นแม่ที่ถูกทำร้ายเนี่ย
คลานหนีออกมาจากบ้านในสภาพสะบักสบอมนะคะ
กู้ภัยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนนายอัครเดชปิดประตูบ้านหนีเข้าไปหลบในห้องนอน
จังหวะนั้นแหละเจ้าหน้าที่ดับเพลิงถึงได้เข้าไปฉีดน้ำสกัดไฟ
ใช้เวลาสิบห้านาทีก็ควบคุมไฟได้
คือลักษณะของนายอัครเดชเนี่ยเขามีร่างกายพิการ

แล้วก็มีอาการทางประสาทด้วยเพราะว่าเสพยาเสพติด
ก่อนเกิดเหตุสองแม่ลูกอยู่บ้านด้วยกัน
ไม่รู้ว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรแต่ทะเลาะกันรุนแรงนะคะ
แล้วอยู่นายอัครเดชก็หยิบปืนเก้ามอมออกมาข่มขู่แม่
แม่ก็พยายามร้องขอบอกเก็บปืนเธอเก็บปืน
แต่กลายเป็นว่านายอัครเดชเอาปืนทุบทำร้ายแม่แบบนี้ค่ะ

เพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามได้ยินก็ตะโกนออกมาเลยบอกว่า
อย่าทำร้ายแม่ตัวเองบอกให้หยุด
กลายเป็นว่านายอัครเดชยิงปืนขู่ขึ้นไปเลย
แล้วก็เดินมาที่บ้านฝั่งตรงข้าม
เอาน้ำมันไปราดบ้านเขาแล้วจุดไฟเผาเลยอะ
คนที่อยู่ในบ้านคือปีนกำแพงหนีตายนะคะ

แหละโอ้โหเธอบอกว่าจริงไม่ได้เคยมีปัญหากับ
นายอัครเดชเลยนะเพราะรู้อยู่แล้วว่า

แล้วก็มีปัญหาทางจิตก็ไม่อยากจะมีปัญหา

เคยบอกครอบครัวแล้วว่าเออพาเขาไปรักษาเถอะ

ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอบอกว่าเธอตกใจมาก

โดนไฟไหม้เข้าไปใครจะรับผิดชอบอะ
อยู่ในบ้านหอบข้าวอยู่ค่ะ หอบข้าวอยู่ ค่ะ อ๋อแล้วทำไมเขาถึงเผาบ้าน?

เขาก็โยนไฟเข้ามาโยนไฟเข้ามาแล้วก็มาถีบรถแล้วก็เผาของอะไร
ที่ปีนออกทางหลังชั้นบนก็เดินไปลงห้องนู้นห้องที่สิบนู้นไปกันห้าคนกับ

เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ตรวจสอบ
ปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่ที่เกิดเหตุหกปลอก

สำหรับกรณีไฟไหม้นะคะว่าความเสียหายเบื้องต้นประเมินไว้ที่เท่าไหร่
เพราะต้องรวบรวมไปดำเนินคดีตามกฎหมายไปประกอบสำนวนด้วย
สำหรับอาการของนางมธุรดานะคะที่ถูกนายอัครเดชใช้ด้ามปืนทำร้ายเนี่ย
ตอนนี้ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะยังไม่สามารถให้ปากคำได้ค่ะ